แล้วคนทำร้ายเนี่ยนะเป็นลูกชายแท้ทำร้ายแม่
แม่บอกว่าทนไม่ไหวแล้วเพื่อนบ้านก็กลัว
ทีนี้จำเป็นต้องแจ้งตำรวจมาค่ะ
ทีนี้เขาเนี่ยลูกชายเนี่ยนะคะก็มีอาการคลั่งถือมีดไว้ตลอดเวลาเลย
สุดท้ายผู้ชายคนนี้พ่ายให้กับไม้งามแบบนี้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมก่อนจะขึ้นไปต้องเจรจากันก่อน
เห็นไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ยนายขึ้นคนเดียว
ตัวลูกชายคุ้มคลั่งอยู่บนบ้านนะคะ
ทีนี้ตอนเจรจาไม่สำเร็จเนี่ยพูดเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ

นี่เข้าไปได้แล้วนะแล้วไม่ได้เข้าไปคนเดียว
เข้าไปทั้งหมดเพราะอะไรไม้งามนั่นแหละค่ะ
เป็นอาวุธในการชาร์จตัว
ไม่อย่างนั้นเป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่แน่นอนเลย
เพราะว่าทางตัวคนคุ้มคลั่งเขาก็มีมีด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านนะคะที่บ้านเขารวก
ตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันธุ์ที่เพชรชบูรณ์
บ้านหลังนี้ลักษณะบ้านคือเป็นบ้านไม้ยกสูง
แล้วแม่วัยห้าสิบหกปีทนไม่ไหวแล้ว
ลูกชายเสื้อขาวคนนี้อายุสามสิบสี่ปี
แล้วลูกคุ้มคลั่งชอบมาทำร้ายแม่

ทีนี้แม่ทำยังไงโอ้โหเห็นลูกเป็นแบบนี้ปวดใจเหลือเกินค่ะ
จำใจต้องแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัวลูก
แล้วตอนมาถึงเนี่ยนะลูกชายก็ถือมีดดาบลงอัคระยันไว้ตลอดเวลาเลย
แล้วเขาก็โวยวายอยู่บนบ้านไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้
พูดจาเพ้อเจอร์ตลอดเลย
ผู้เป็นแม่พยายามเกลี้ยกล่อมนะลูก
วางมีดเถอะมีดอันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เขาก็ไม่ยอมค่ะจนตำรวจต้องชาร์จจับกลุ่มตัว
แม่น่ะเล่าให้ฟังว่าลูกชายเนี่ยเคยเป็นทหารพราน
ประจำอยู่ที่สามชายแดนใต้เมื่อปีห้าสี่
ทีนี้พอลูกเคยเป็นอดีตทหารพานคุณ
มันมีช็อตตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังจะขึ้นไปนะ
แล้วลูกบอกว่านั่นมันปืนไฟฟ้านี่

คือที่นายให้นายขึ้นไปคนเดียวนะ

เอ๊ะปืนช็อตไฟฟ้าหรือเปล่าแสดงว่าจริง
แล้วก็ตัวของคนคุ้มคลั่งเขารู้ใช่ไหม

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วแม่เล่าให้ฟังด้วยนะ
พอลูกไปเป็นทหารพรานอยู่ที่ชายแดนใต้ตอนปีห้าสี่
พอกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยพฤติกรรมก็ก้าวร้าวทำร้ายคนรอบข้างทำร้ายแม่แท้
แล้วรอบนี้ทนไม่ไหวแล้วต้องแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่ม
แล้วเดี๋ยวให้เอาตัวลูกไปรักษาอาการป่วยทางจิตด้วยนะคะ